ดูเหตุการณ์นี้ดูเรื่องนี้กันหน่อยละกัน
เรื่องนี้เนี่ยสองข่าวนี้เกี่ยวกับเกษตรกรค่ะ
มันช้ำใจเหลือเกินเพราะอะไรรู้ไหม
โดนหลอกขายพันธุ์สัตว์โดนหลอกขายออนไลน์ค่ะ
ทีนี้มีการพยายามที่จะให้โอนเงินมัดจำมาก่อนด้วยนะ
แต่ท้ายที่สุดเนี่ยที่มันช้ำใจคือ
นี่เป็นเรื่องราวความช้ำของพี่น้องเกษตรกรไทยเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านในตำบลในเมืองที่อำเภอเมืองนครราชศรีมาอย่างคุณสิรินัน
ปรานีตพลกรังเนี่ยร้องกับนักข่าวไทยรัฐทีวีเลย
บอกว่าเนี่ยโดนมิจฉาชีพหลอกขายพันไก่ผ่านทางออนไลน์
นี่โอนตังมัดจำไปแล้วด้วยนะไม่ได้ของไม่ได้พันไก่อะไรเลย
ก็เลยเอาหลักฐานเนี่ยมาร้องร้องกับสื่อก่อนอยากจะเตือนภัยด้วยนะคะ
คือก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะว่าเมื่อวันที่สี่มีนาที่ผ่านมาพ่อของเธอ ต้องการจะซื้อพันธุ์แม่ไก่ไข่ทางออนไลน์จากผู้ขาย
เขาใช้เฟซบุ๊คว่ามาดามต้าพฤกษาแล้วก็ให้ตัวลูกสาวเนี่ยนะคะเป็นคนติดต่อเป็นคนสั่งซื้อแล้วก็โอนเงินให้
คิดค่าส่งครั้งละสองร้อยแต่ถ้าเกิดว่าซื้อเยอะเนี่ยซื้อยี่สิบตัวขึ้นไปส่งฟรีเลยนะ
มีเก็บเงินปลายทางไหมคะไม่มีไม่มีเพราะว่าเคยไงส่งไปแล้วปั๊บเนี่ยไม่มีคนรับของ
อันนี้มันถือว่าโอ๊ยมันก็เสียเวลาฝั่งเขาที่เขาส่งส่งไก่ไปให้คุยกันไปสักพักหนึ่ง
ถามเกี่ยวกับรายละเอียดต่างจนรู้แล้วแล้วก็ตัดสินใจสั่งซื้อแม่ไก่สาวร้อยตัว
คิดเป็นเงินเท่าไหร่อะ อะ คิดเป็นเงินหนึ่งหมื่นห้าพันบาทแล้วส่งฟรีถูกไหม
งั้นโอนมัดจำไปให้ก่อนละกัน เจ็ดพัน ที่อยู่หน้าจอเนี่ยคุณผู้ชมคือสลิปการโอนเงิน
ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะส่งสินค้าให้เย็นนี้เลยนะ รอสิ รอจนถึงเอาสี่โมงก่อนแล้วห้าโมงก่อนแล้วหกโมงก็แล้ว
ไหนไม่เห็นส่งมาสักทีอะ จนวันรุ่งขึ้นค่ะวันที่ห้ามีนาตอนแปดโมงเนี่ยนะ
บาทนะเพราะว่าเธอโอนไปเท่าไหร่นะ เจ็ดพัน จากราคาของทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน ถูกไหม
แต่ทางฝั่งคนขายเสนอแบบนี้ ถ้าเกิดว่าจะโอนตังมาก่อนเที่ยงเนี่ยเดี๋ยวลดให้นะ
จาก แปดพัน ที่ค้างอยู่ลดให้เหลือ ห้าพันห้าร้อย เลย
ส่งสินค้าฟรีแถมให้ด้วยนะ

จะแถมมาอีกรวมเป็นร้อยสิบตัว
เธอยังแบบแปลกใจก็ยังงงอยู่เลยว่าเฮ้ย
มันลดแลกแจกแถมขนาดนี้เลยเหรอ
เอาเลขบัญชีไปตรวจสอบค่ะปรากฏว่า
เลขบัญชีนี้เคยมีคนสั่งพันปลาพันลูกออสพันสัตว์ต่าง

ทีนี้รูปสัตว์ต่างที่เขาเอามาลงในเฟซบุ๊กน่ะ
ไม่ใช่รูปของเขาเลยเป็นรูปของคนอื่น
เพราะว่าดูตามคอมเมนต์เนี่ยนะคนเข้าไปทวงถาม
ถึงรูปที่คนขายเอามาใช้
แล้วบอกว่าเนี่ยรูปอันนี้ไม่ใช่ของคุณคุณเอาของดิฉันมาใช้ได้ยังไง

แต่โดนอะไรรู้ไหมโดนลบคอมเมนต์ออกบ้าง
โดนบล็อกเฟซบุ๊กบ้าง แล้วเหยื่อรายใหม่ที่เขาเข้ามาอืม
ต่อให้แบบคือเขาเข้ามาเขาก็ไม่รู้อะไรใช่ไหม
แล้วเห็นโพสต์เห็นรูปต่างเขาไม่เห็นคอมเมนต์โจมตีเหล่านั้นหรอกค่ะ
เพราะว่าทางฝั่งคนขายเนี่ยบล็อกแล้วก็ลบเม้นต์ต่างไปแล้ว
ฟังผู้เสียหายค่ะ
แต่ว่าพอไปดูเยอะค่ะก็มีคนไปเป็นว่า
เอารูปมาจากฟาร์มผมกรุณาลบออกด้วย
แล้วเขาก็ไปลบเม้นต์ออกไปลบไปบล็อกอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็คนใหม่ที่เข้ามาก็จะไม่เห็น
พอคราวนี้หนูว่าก็อาจจะโดนกันไปแบบเรื่อย
คอมเมนต์ด่าอะไรหรอกค่ะเพราะว่าบล็อกไปแล้วลบไปแล้ว
ทีนี้ตัวเธอเนี่ยเอาหลักฐานไปแจ้งความไว้แล้วนะเตือนไว้ด้วย
เตือนเกษตรกรต่างว่าถ้าเกิดว่าจะต้องสั่งพวกแบบพันไก่พันสัตว์เนี่ย
นี่ต้องคัดกรองดีต้องตรวจสอบอย่างละเอียดเลยนะ
เช็คบัญชีก่อนหรือว่าวีดีโอคอลหาคนขายเลย
ดูรีวิวต่างนะคะเพื่อดูสินค้าก่อนที่จะสั่งซื้อ
ไหนวีดีโอคอลดูซิคุณมีพันไก่จริงหรือเปล่า
ตอนไปส่งวีดีโอคอลมาให้ดูหน่อยได้ไหม
จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่ออีกนะคะ ครับ